ซึ่งเป็นองค์กรที่ภาคเอกชนและก็ประชาชนประชาสังคม
รวมตัวกันต่อตั้งขึ้นมา
เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงอย่างไรจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
เป็นผู้นำรัฐนาวาดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา
แต่กระนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหา
เพราะยังมีประเด็นของคนใกล้ตัวที่เป็นจุดบอด
ทำให้สังคมกังขาถึงความจริงใจของรัฐบาลชุดนี้ในการปราบทุจริต สำหรับตัวท่านนายกเองเนี่ยผมต้องบอกว่าท่านให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ว่าต้องยอมรับว่า บุคคลใกล้ตัวท่านก็ยังมีหลายคนที่ผมเชื่อว่ามีสังคมตั้งข้อสง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปมร้อนการถือครองนาฬิกาหรู
ที่ไม่ปรากฏในการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน

รองนายกรัฐมนตรีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของปปช.
ซึ่งไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควร
จนทำให้สังคมรู้สึกผิดหวังกับกระบวนการตรวจสอบ
และมองว่าเป็นเรื่องของสองมาตรฐานหรือไม่
โดยเครือข่ายต้านโกงจะกำหนดท่าทีอีกครั้ง
หลังผลการไต่สวนของปปชออกมา
นอกจากนี้ยังมีอุปสรรคสำคัญอื่น
ที่ยังคงฉุดรั้งการเติบโตของความโปร่งใสในประเทศ
เช่นระบบบริหารราชการแผ่นดิน
และการใช้อำนาจรัฐที่ยังคงเปิดช่องให้มีการเรียกรับสินบน
โดยงานรัฐไม่ตอบสนองนโยบายการปราบปรามการทุจริตของรัฐบาล
กระบวนการตรวจสอบภายในและการใช้จ่ายงบประมาณที่ไม่มีประสิทธิภาพ
รวมไปถึงการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เท่าเทียมกัน
จนเกิดวิกฤตศรัทธาในองค์กรตรวจสอบในสายตาของประชาชน
แต่ขณะเดียวกันไม่อาจปฏิเสธได้ถึงความก้าวหน้า
มาตรการป้องกันการทุจริตของไทยที่มีความชัดเจนในหลายประเด็น
ทั้งบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง
การจัดตั้งสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
การยกเลิกนับอายุความในคดีที่นักโทษหลบหนี
การมีบทบัญญัติลงโทษเอกชนที่ติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐ
ผลักดันร่างกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐ
รวมถึงเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ
โครงการข้อตกลงคุณธรรม
จนทำให้เกิดการจัดซื้อจัดจ้างที่โปร่งใสยุติธรรม มีการแข่งขันมากขึ้น
สุดท้ายรัฐประหยัดงบประมาณได้ถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
สิ่งเหล่านี้คือความพยายามที่ทุกภาคส่วนในสังคมร่วมมือกันเพื่อกำจัดมะเร็งร้าย
ที่เรียกว่าการทุจริตให้พ้นจากสังคมไทย
สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน